กรุงอาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสอากาศในอุณหภูมิลักษณะเลขหนึ่งเนี่ยมาสักระยะใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบก็ขอให้ดื่มด่ำกับบรรยากาศหนาวเย็นแบบนี้ให้มีความสุข
แต่อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
แล้วกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้ใหม่
เช้านี้ไปหาโจ๊กอะไรอุ่นรับประทานกัน
อย่าลืมอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐดูไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองด้วย